ไปดูอีกหนึ่งเรื่องสนุกสนานแน่นอนคึกคักมาก
ไปดูกับคุณยายท่านนี้ที่ลีลาการเต้นนี่บอกเลยนะ

คุณยายครับ สนุกมาก
เต้นไม่กลัวอะไรหลุดเลยครับ

แสดงว่ายังแข็งแรงโอ้ดูลีลาท่าเต้นสิครับ
คึกคักมากเลยนะครับแม่คนอื่นเขาห่อไปหมดแล้ว
คุณยายล่ะ นี่สะบัดต่อไหม คุณยายยังสบายบือ

โยกซ้ายโยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบ

มีมีจัดไปหนึ่งเพลงเพลงอะไรลองฟังครับ
ท่าเต้นคุณยายโอ๊ยเราเรายังไม่ทันแก่เราก็เคล็ดแล้วคุณ
นี่ จังซี่มันต้องถอนทำอะไร
คุณเหมือนสูบล้อจักรยานนะ
ถอนไงมันต้องถอน ดึงขึ้นมาอย่างงี้เออ พอพอพอ แม่เดี๋ยวเป้าแตกก่อน